ที่เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนอย่างรอบครอบเลยนะ

ที่ไปติดอยู่ที่หน้าผาที่เขาอกทะลุนะฮะ
คือต้องบอกก่อนว่านักโดดร่มคนนี้เนี่ยเขามากันเป็นทีมนะคะ
คือเป็นชาวต่างชาติมาเนี่ยตั้งใจมากระโดดร่มโชว์ในวันเด็ก
แล้วปรากฏว่าลมมันแรงคุณผู้ชม
คือด้วยทิศทางลมที่คำนวณไว้มันผิดพลาดนะคะแล้วลมแรงมาก

คือคุณผู้ชมดูนะร่มสีขาวดำมันไปเกี่ยวอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูข้างล่างอะ
เข้าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเป็นคนขยับอยู่
ตัวเขาห้อยอยู่แบบนั้นแล้วห้อยอยู่นานมากแล้วค่ะ
คือเขาพยายามตะเกียกตะกายช่วยเหลือตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ

ใช่เขาก็พยายามเหมือนแบบปีนป่ายเกาะหน้าผาอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยพัทธลุงก็หาทางช่วยเหลือค่ะ

นักกระโดดร่มชาวต่างชาติที่ถูกเกี่ยวติดกับกิ่งไม้ที่หน้าผา
ของภูเขาอกทะลุในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง

ชาวบ้านไม่มีใครไปไหนเลยนะ
เอาใจช่วยทั้งนักท่องเที่ยวนักกระโดดร่มคนนี้

มีผู้พบเห็นว่านักท่องเที่ยวไปติดอยู่หน้าผาแบบนี้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้า

ลุ้นระทึกกันแหละว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือยังไง

ที่โรงแรมใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ เพื่อนๆน่ะกลับกันไปหมดละหลังจากที่กระโดดร่มเสร็จ แต่ว่าตัวเขากับภรรยานางลิซ่าเนี่ยติดใจบรรยากาศการกระโดดร่มที่พัทลุง
ติดใจวิวสวยของเมืองไทยนี่แหละค่ะ

เช้าที่ผ่านมานายโจฮาเนสเขาออกจากที่พัก

อย่างที่บอกลมมันพัดแรงค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นการกะเกณฑ์ที่ผิดพลาด
ร่มนายโจฮาเนสเลยไปเกี่ยวกิ่งไม้
ความสูงประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร

อาจจะเป็นอย่างนี้ทำให้ลมมันตี
ลมมันหวนและลมมันเปลี่ยนทิศด้วยนะฮะ
ค่ะนางสาวมุกระวีพรมนวล

ตกใจมากที่ผ่านมาไม่เคยเจอ

และที่สำคัญปกติแล้วหลังเขาอกทะลุเนี่ย

นี้ค่ะ ตอนประมาณแปดสี่สิบแปด
น้องทำอะไรถึงไปเจอ ตอนนั้นอยู่ในอยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วก็แม่อยู่หน้าบ้านแม่เรียก แม่เรียกพอดีค่ะ ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนร้อง ทีนี้แม่ก็ ขึ้นไปดูแม่แม่เงยขึ้นไปดูก็เห็นคนติดอยู่ก็เลยโทรเลยค่ะ เออ

ร่มได้แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะอันตราย
ก็คือฝั่งนี้แหละฝั่งที่เขาบอกว่าที่เขาเรียก

ลมตรงนี้มันชอบตีหวนตีกลับ

ปฏิบัติการนี้เจ้าหน้าที่วางแผนไว้หลายอย่าง

จากตำรวจภูทรภาคเก้ามาบิน
่อนตัวโรยตัวลงไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
แต่ปรากฏว่าลมมันแรง อันตราย อันตราย

เขาอกทะลุ หนึ่งพันหกสิบหก ขั้น

ต้องปีนหน้าผาขึ้นไป
ตรงจุดที่นักท่องเที่ยวคนนี้กระโดดร่มลงมาอีก

ก็ต้องใช้วิธีการโรยตัวจากยอด

จากยอดตรงจุดโรยตัวที่เจ้าหน้าที่
โรยตัวมามาถึงเขาประมาณ

โรยตัวลงมาได้ เจ็ดสิบ เมตร โชคดีที่
นักท่องเที่ยวคนนี้มันมีชะง่อน
หินให้ยืน เขาเลย

และจากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้วิธีอย่างไรรู้ไหมคุณ

จากชะง่อนหินจะไปตรง
จุดที่เดินได้ตรงไหน

ทำให้เจ้าหน้าที่พานักท่องเที่ยว

ไปตรงจุดที่เดินได้หลังจากนั้น

ขั้นที่แปดร้อยเพราะว่า
ทีมช่วยเหลือขึ้นไปถึงบันไดขั้นที่แปดร้อย
ช่วยจากด้านบนก็เดินลงมา

นักท่องเที่ยวเขาขอแบบนี้
ขอเดิน คือตอนแรกเจ้าหน้าที่

เป็นแผลฉีกขาดสามเซนติเมตร

กู้ภัยพัทธลุงนี่แหละปฐมพยาบาลเรียบร้อย
แล้วก็มีแผลถลอกปอกเปลือกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าภารกิจนี้อันตรายเหมือนกัน

คือหน้าผามันเป็นหินแหลม มันคม มันคม

แล้วก็ไม่ให้หินมันบาดจนเชือกขาด

ซึ่งก็บอกว่าปฏิบัติการภารกิจทั้งหมด
รวมช่วงเวลาที่เขาติดอยู่ค้างอยู่บนหน้าผาเนี่ย

โชคดีนะคะที่ก็กลับลงมาได้อย่างปลอดภัย

ว่าปีนหน้าผาอันตรายทั้งคู่นะคะ

กระโดดร่มครั้งนี้ของชาวต่างชาติคนนี้

ก็มีชาวต่างชาติที่อยู่ในชุดเดียวกันกระโดดโชว์มาแล้วหนึ่งรอบ
โดยไม่มีการขออนุญาตเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาศึกษาข้อกฎหมาย
แล้วก็เหมือนกับว่ามาปรับมาพูดคุยหรือว่าวางกฎเกณฑ์อะไร
ให้มันรัดกลุ่มมากขึ้นนะคะว่าก่อนที่จะมีการกระโดดร่มจากที่สูงแบบนี้
ต้องมีการขออนุญาตหน่วยงานแบบไหนอย่างไรให้เขารับผิดชอบก่อน
ถึงจะถูกไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันตราย
อืมนะครับยังโชคดีที่ปลอดภัยนะ